ความคืบหน้าคดีที่คนร้ายปราตามประกบยิงอดีตรองสารวัตรสืบสวน
กองกำกับการตำรวจภูทรภาคที่เก้าเสียชีวิตนะคะในจังหวัดสงขลานะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าได้เบาะแสเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งเบาะแสนี้เกี่ยวข้องกับรถที่คนร้ายใช้ตามก่อเหตุ
ก็คือรถเก๋งสีดำแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมได้
เพราะเกรงว่าจะไปกระทบต่อคดี
คดีนี้ย้ำว่าเกิดขึ้น สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายตามประกบยิงร้อยตำรวจเอกวัชริน
เบนจทศวรรษอดีตรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนนะคะ
ขณะที่ขับรถมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเอง

เมื่อวานนี้ญาตินำศพกลับมาทำพิธีรดน้ำศพ
และสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดโรงวาดท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
บำรุงวงทนายความอยู่ในกลุ่มทนายใจดี
ทำงานอยู่ด้วยเขาบอกว่าเป็นคนสุดท้ายเลย
ทางโทรศัพท์ก่อนที่จะถูกยิง

เนื้อหาพูดคุยคือเป็นการตักเตือนเรื่องของการไลฟ์สดในเพจ

เพราะว่าผู้ตายนะคะเป็นผู้ช่วยทนายความของเพจนี้นะคะ
หลังจากนั้น ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสัญญาณโทรศัพท์หายไป
โทรกลับไปอีกทีพี่ชายของผู้กองวัชรินเป็นคนรับสาย
แล้วก็บอกว่าผู้กองวัชรินถูกยิง
ได้ยินเท่านั้นแหละค่ะรีบเดินทางไปจุดเกิดเหตุทันทีนะคะ
ส่วนปมสังหารเนี่ยทนายความท่านนี้ค่ะคาดการณ์ไว้หลายประเด็นนะคะ
แต่หลักที่น่าจะเป็นเรื่องของการเกี่ยวข้อง
ในคดีที่ได้ให้ข้อมูลกับทางชุดสืบสวนไปหมดแล้วนะคะ
ซึ่งเป็นคดีที่ผู้กองวัชรินได้ขอความช่วยเหลือ
มาทางกลุ่มทนายใจดีมีอยู่สามคดีด้วยกัน
คดีตำรวจภูทรหาดใหญ่ตรวจปัสสาวะแล้วยัดข้อหาผู้นำศาสนา
คดีที่สองคือคดีตำรวจทางหลวงยิงรถของหญิงสาวที่อำเภอสะดาว
และอีกหนึ่งคดีคดีเก็บสวยนะคะ
สามคดีนี้ยังคงอยู่ในชั้นศาล
ที่ผ่านมาผู้กองวัชรินนะคะมีคู่กรณีมากทนายบอกแบบนี้
และก่อนที่จะเสียชีวิตทำพินัยกรรมไว้ด้วย
เพราะรู้ว่าตัวเองกำลังถูกปองร้ายค่ะ
ความคืบหน้าทางคดีนะคะทางชุดสืบสวน
ตอนนี้แบ่งหน้าที่ลงไปหาพยานหลักฐานอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดไปเจอเบาะแสเพิ่มเติม
แต่ตำรวจก็บอกว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะ
โดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่า
คนร้ายขับรถหลบหนีไปทางไหน

อีกหนึ่งหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบอยู่เหมือนกันนะคะ

จะต้องไปตรวจสอบว่ามีการพูดคุยกับใครบ้างก่อนวันที่จะเกิดเหตุ
วันพรุ่งนี้นะคะทีมชุดสืบสวนสอบสวน
จะสรุปความคืบหน้าของคดีอีกครั้งหนึ่ง
เราน่าจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมในคดีนี้นะคะ
ด้านพลตำรวจตรีดำรัฐวิริยกุลรอง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้านะคะ
บอกว่าการสืบสวนพบชนวนเหตุสังหามีหลายประเด็น
ซึ่งยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งไป
และอยู่ระหว่างการตามล่ามือปืนและรถเก๋งคันที่ใช้ก่อเหตุ
เชื่อว่ามือปืนกลุ่มนี้เป็นมืออาชีพ

โดยเฉพาะใช้กระสุนปืนหัวระเบิดที่ไม่มีปลอก
และหัวกระสุนเพื่อใช้เก็บเป็นหลักฐานได้
กระสุนปืนหัวระเบิดก็คือหลังจากที่ยิงออกไปแล้ว
กระสุนมันจะแตกออกไปเป็นหลายนัดด้วยกัน
แล้วทำให้เหยื่อเสียชีวิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
เพราะว่ามันจะไปฝังในหลายจุดตามร่างกายนี้นะคะ
ก็เลยทำให้คิดว่าทีมนี้น่าจะเป็นมืออาชีพค่ะ